มาดูเหตุเพื่อนบ้านคืออยู่กันไม่สุข
เพราะว่ามีปัญหากันมาสามปี
แต่ละบ้านแต่ละบ้านก็กลัวหวาดระแวงว่าอีกบ้านจะทำอะไรหรือเปล่า
ท้ายที่สุดฮะบ้านที่เป็นคู่อริเนี่ย

คุณโยนระเบิดใส่บ้านเธอดึงสลักมือออกด้วยซ้ำนะฮะ

คนในบ้านนี้โอ้โหเขาบอกกลัวมาก
ดีที่ระเบิดมันไม่ทำงาน
คุณปกติเพื่อนบ้านจะต้องเป็นรั้วของบ้าน

นั่นสิฮะนี่ตำรวจชุดเก็บกู้
สามารถที่จะไปเก็บกู้ระเบิดนี้ได้ทันเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะที่สงขลามีเหตุเพื่อนบ้านโหด
ปลาระเบิดสังหารใส่บ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านห้องแถวชั้นเดียว

ที่ตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ

นำกำลังเข้าตรวจสอบทันทีนะครับ

คว่างขึ้นไปค้างอยู่บนหลังคา

แต่ที่สำคัญคุณถูกถอดสลักมือออกเรียบร้อยแล้ว
และยังโชคดีมากที่ระเบิดนั้นไม่ทำงานนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าระเบิดลูกนี้พร้อมทำงานได้ทุกเมื่อ
เจ้าหน้าที่ก็รีบเก็บกู้ได้ทันนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นของนายวิจิตสุวรรณโนอายุสี่สิบปี
ที่อาศัยอยู่กับครอบครัวคือมีภรรยาลูกสาวแล้วก็มีแม่ยายด้วย
สอบสวนทราบว่าคนที่คว่างระเบิดใส่บ้านนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
นายบรมศักดิ์อายุ สามสิบ ปีนะครับ
บ้านนี้มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดสามปีแล้ว
ตำรวจเข้ารวบตัวไปสอบสวนแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดด้วยนะครับ
ทีนี้ภรรยาของนายวิจิตรนะฮะก็คือบ้านที่ถูกปลาระเบิดใส่เนี่ย
ก็เปิดเผยกับนักข่าวบอกว่าถูกอีกฝ่ายหาเรื่องก่อนตลอด

ว่าครอบครัวเราไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ครอบครัวเธอ
มีปัญหาอะไรจะได้เคลียร์กันให้จบ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายของนายบรมศักดิ์เนี่ย
บอกว่าก็ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันแล้ว
แต่ก่อนนี้ยังถึงขั้นแบบโอ้โห
นี่คุณพี่นี่นะคุณพี่ภรรยาของบ้านที่ถูกปลาระเบิดเนี่ย
บอกแบบนี้บอกแต่ก่อนนะ
บ้านนั้นถึงขั้นที่เดินถือถังน้ำมันมา
ถือมีดมาหาเรื่องถึงที่บ้านเลย
คือขู่จะราดน้ำมันจุดไฟเผาอะไรอย่างนี้เหรอ?
ราดน้ำมันมาเผาเอามีดมาจะขู่
คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
นี่นะฮะนี่บ้านตรงข้ามเลยนะฮะ

ก็ไม่คิดนะไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
คือนายบรมศักดิ์เอาระเบิดมาปลาใส่บ้านของเธอนะฮะ
ตอนนี้เธอบอกว่าคงอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
จะขายบ้านย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว

เครียดและเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วตอนนี้นะครับ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
พบกับนายวิจิตรเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่านายบรมศักดิ์เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ชอบมาหาเรื่องบ้านเขาตลอดเลย
เขาก็เคยไปพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
คุยถึงขนาดกับพ่อกับแม่ของผู้ก่อเหตุแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังเคยไปยกมือไหว้ซึ่งกันและกันเลย
แต่ขนาดไหว้แล้วนะยังไม่เลิกมาหาเรื่องเลย
โดยคุณวิจิตที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย
ยังนำคลิปเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับ
เป็นภาพที่มีปากเสียงให้กันมาดู
คนก่อเหตุยืนตะโกนด่าอยู่หน้าบ้านเขา
โดยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องก่อนนะ
คุณวิจิตบอกแบบนี้แล้วก็ไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำ
ว่าพวกเขาไปทำอะไรให้นายบรมศักดิ์จนโกรธแค้น

ไม่รับชอบ
เป็นเหตุการณ์เก่าที่เกิดขึ้นไม่นานนะครับ

ก่อนที่จะมีการปาระเบิดมาเมื่อวานนี้

คือมีเรื่องกับลูกชายของนายวิจิตร
และพยายามจะขับรถชนลูกชายของนายวิจิตรด้วย
มีการพูดท้าทายกันไปมานะฮะ

บ้านของนายวิจิตรก็ถูกปลาระเบิดใส่บ้านนะฮะ

งั้นเขาบอกว่าคนในบ้าน สี่ห้า ชีวิตนะคงตายทั้งหลังนะฮะ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งสองข้อหาผู้ก่อเหตุ

และมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

ตำรวจต้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ไปขอสารสงขลาฝากขังต่อไปด้วยนะครับ